ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักจะเจอรักแรก
และสารสัมพันธ์ยาวนานจนถึงปลายทางมีคนรักแต่ยังไม่แต่ง
ก็จะพูดคุยตกลงได้บทสรุป คนมีคู่อยู่กินกัน
มีโอกาสดีจะมีลูกสืบสกุล สุขภาพ ภูมิต้านทานลดลง
ถึงล้มหมอนนอนเสือโรคภัยคุกคามทั้งโรคสายตา
โรคโลหิต โรคหัวใจ ระวังอุบัติเหตุจากเครื่องมือทำงาน
วัตถุไวไฟหรือของมีคม การเงินมีรายจ่ายจากการเดินทางไกล
ลาภผลที่หวังไว้ต้องออกแรงไม่ได้มาง่ายๆมีรายจ่ายต่อเนื่อง
ต้องจ่ายเงินระงับคดีความให้วางแผนใช้เงินให้ดี
การงานงานยุ่งแต่ไม่หนักและจะมีปัญหาไปจนเกือบสิ้นปี
แต่งานมีโอกาสดีในการเริ่มต้นหรือวางแผนชีวิตที่ดีในปีหน้าและปีต่อไป
แต่การเข้าสมาคมสังคมจะมีปัญหาหงุดหงิดรำคาญใจบ้าง ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็ม